คุณผู้ชมครับมาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปที่ตอนนี้โลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเหมือนกัน
ผู้ชายคนหนึ่งต่อยคุณยายภายในวัด
จนทำให้คุณยายโอ้โหล้มทั้งยืนรวมถึงแขนหักด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดภายในวัดนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วก็ลูกสาวของคุณยายเอาเรื่องนี้มาโพสต์
ลูกสาวคุณยายบอกว่ายิ่งพอเห็นคลิปนี้ที่เกิดกับแม่ของเธอเองนะ
โอ้โหแทบจะทำใจไม่ได้เลยนะครับเธอเสียใจอย่างมาก
ทำไมต้องมาทำแม่เธอแบบนี้ไปดูคลิปนี้กันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเห็นผู้ชายคนนี้เดินมาไหมฮะ
แล้วอยู่ก็มาต่อยคุณยายคุณยายล้มทั้งยืนเลยนะฮะ
พระท่านก็ต้องไปห้ามไปปรามนะครับ
และจริงแล้วคุณยายไม่ได้มีเรื่องกับผู้ชายคนนี้เลยนะ
ไม่เกี่ยวเลยใช่นะครับนี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิด

ก็อย่างที่เห็นเลยฮะผู้ชายใส่เสื้อดำกางเกงขาสั้น
ปรีมาหาคุณยายวัยหกสิบห้าปี
จากนั้นก็มีปากเสียงแล้วก็สาวหมัดไปที่หน้าของคุณยาย
จนล้มทั้งยืนพระที่เห็นเหตุการณ์ก็มาห้าม
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน
ที่วัด ปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์หรือว่าวัดเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
ลูกสาวของคุณยายเอาเรื่องนี้มาโพสต์ร้องเรียนในโลกโซเชียล
ระบุข้อความบอกว่าตอนแรกที่เห็นแม่เจ็บเราก็เจ็บมากแล้ว
แต่พอมาเห็นคลิปนี้มันยิ่งเจ็บกว่า
แม่เราไม่เคยคุยกับผู้ชายคนนี้ด้วยซ้ำ
คนเราทำไมถึงทำกันได้ขนาดนี้
แม่เราจนล้มกระแทกลงไปกับพื้นจนข้อมือข้างซ้ายนั้นหัก
เรื่องนี้พระที่เข้าไปช่วยท่านก็โพสต์เหมือนกันนะครับ
โดยพระท่านก็บอกว่าเหตุการณ์นี้แสดงความเสียใจกับคุณยายด้วยนะครับ
โยมนี้ไม่ได้ไปมีเรื่องกับผู้ชายคนนี้เลย
แต่ผู้ชายคนนี้หัวร้อนเพราะไม่พอใจเจ้าหน้าที่วัด
และพระในวัดนะฮะกรณีไม่อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาร่วมงานศพ
ทางวัดก็พยายามเข้าไปเจรจาพูดคุยทำความเข้าใจแล้วหลายครั้ง
แต่ชายคนนี้อยู่ก็หัวร้อนแล้วก็เดินไปต่อยคุณยายเลยนะฮะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวของเราติดต่อไปยังผู้โพสต์เรื่องราวซึ่งเป็นลูกสาวของคุณยายนะครับลูกสาวก็ชื่อนางสาวดารินวรุณทรัพย์นะครับอายุสี่สิบสองปี
เปิดเผยบอกแม่ของเธอที่บาดเจ็บก็คือคุณป้านงครานจงรักอายุ หกสิบห้า ปี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
ขณะนั้นมีการจัดงานศพและมีชายคนที่ก่อเหตุ
โวยวายพระและคนงานเรื่องแผงกั้นว่าจอดรถไม่ได้เหรอ
ระหว่างนั้นแม่ของเธอในฐานะเจ้าหน้าที่อาวุโสของวัดนะ
ก็ได้แค่ไปบอกกล่าวคนงานพูดกับคนงานนะ

บอกกล่าวคนงานให้ไปเอาแผงกั้นนี้ออก
และระหว่างที่เดินและพูดคุยกับพระอยู่ดีๆ
ชายผู้ก่อเหตุคนนี้ก็เดินมาจากนั้นก็โวยวายใส่แม่ของเธอ
แล้วก็ชกเข้าที่หน้าของแม่เธอทันที
โดยเธอยืนยันว่าแม่ไม่เคยไปด่าหรือว่ามีปากเสียงกับผู้ชายคนนี้

เสร็จก็ถามก็คือตะโกนถามว่าเอาติ๋มไม่ได้แผงมันยังไงกัน

ส่วนผู้บาดเจ็บนะครับก็คือคุณป้านงครานจงรักเนี่ย
คุณป้าหรือว่าบางคนก็เรียกว่าคุณยายเลยนะ

คุณยายยืนยันนะครับบอกว่าไม่ได้พูดคุย
หรือไปด่าว่าชายที่ก่อเหตุแต่อย่างใดนะครับ

ให้ไปเอาแผงกั้นออกก็เท่านั้นเอง

ก็เดินปรีเข้ามาทำร้ายร่างกายของคุณยายเลยครับ
ตอนตอนที่ถูกต่อยลง อ๋อที่ล้มไปน่ะยังรู้ตัว ยังรู้ตัวนะแต่ก็ไม่รู้ว่าโดนเพราะอะไร
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลย เราก็ตะโกนเรียกคนงาน แต่จะสั่งงานเขาต่อก็จะคุยกันจะถามไปก่อนว่า มีปัญหาอะไรกันเลย เรื่องแผงน่ะ ไม่ได้เก็บให้เขาเลย แล้วเขาก็ตะโกน
แล้วจะเอายังไงล่ะจะเอายังไงอีก
เราก็เอ้าเราไม่ได้พูดด้วยนะ อ่า แล้วเราก็ไม่ได้มองเลยนะว่าเขาปีเข้ามาถึงอะ เรา แล้วก็เดิน เดินมาเลย
ได้ยินด้วยแววกับเสียงพระบอกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆก็พัวแล้ว ด้านของพระที่อยู่ในที่เกิดเหตุคือพระครูปรีชากิจจานุวัฒน์
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสเปิดเผยบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุชายคนนี้

ก็มาต่อว่าพระแล้วก็คนงานของวัด

โดยเฉพาะแผงกั้นที่มันขวางจอดรถไม่ได้
เมื่อเห็นว่าท่าจะไม่ดีนะ
พระท่านก็ไปช่วยคนงานยกแผงกั้น
เพื่อให้เรื่องนั้นจบนะฮะแต่ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ย
ก็ใจร้อนหัวร้อนหรือแผงกั้นเอง
เดินมาพอดีก็เลยถูกทำร้ายดังกล่าวนะครับ
มาจัดงานที่วัดทำไมวัดไม่อำนวยความสะดวก
ซึ่งอัตมาตอนนั้นก็ถามเหตุผลว่าอ่า
อะไรที่ทำให้โยมคิดว่าไม่ไม่ไม่อำนวยความสะดวก
ก็ทราบมาจากเรื่องของแผงที่กั้น

เราก็มองดูว่าน่าจะมีปัญหาอยู่
ก็เลยชวนพระมายกเองก็ได้

เขาออกมาถึงก็ทราบจากคนงานว่า
เขาลื้อแผงโยนแผงแล้วมันเสียหาย

เขากำลังอารมณ์ไม่ปกติอยู่

ค่อยคุยเรื่องแผงที่เสียหาย
แต่ทราบข่าวมาก็คือเขาน่าจะเข้าใจผิด
แล้วก็อารมณ์ของเขา ด้วยความโกรธนะครับ คือ
ส่วนสองเรื่องที่ต้องตามกันก็คือเรื่องอาการของคุณยายนะ
ซึ่งคุณยายก็ตอนนี้ท่อนแขนที่หัก

ต้องใช้เวลาฟื้นฟูสภาพไม่ต่ำกว่าสามเดือน

ส่วนตาข้างที่โดนต่อยก็ต้องเช็คอาการเรื่อย

แล้วคุณยายยังมีอาการภาวะเวลานอนอยู่ที่โรงพยาบาลด้วย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของคดีนะครับตอนนี้นะครับลูกสาวของคุณยาย

เรามีความคืบหน้าทางฝั่งของผู้ชายที่มาทำร้ายคุณยายด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะผู้ก่อเหตุก็คือนายแมวนะคะ
นายแมวทำธุรกิจอยู่ที่ฉะเชิงเศร้า
ใช่นะครับเขาบอกว่าทำธุรกิจค้าเหล็กนะครับ
แล้วก็เป็นบุคคลที่มีฐานะแล้วก็พักอยู่ในตัวเมืองฉะเชิงเทรานะครับ ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามพูดคุยเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตัวเขาเนี่ยได้เดินเข้าไปถามคุณยายนงครานว่าทำไมไม่เอารั้วกั้นออก เขาบอกว่าคุณยายก็ตอบ ครับ
กลับมาขออนุญาตบอกว่ามึงอย่าเผือกอะอย่างนั้นน่ะนะคะ ก็คือเขาบอกว่าคุณยายพูดไม่ดีใส่เขาเหมือนกัน
เขาก็เลยบันดาลโทษะชกหน้าคุณยายไปครั้งหนึ่ง
คุณยายล้มไปนอนกับพื้นอย่างที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
หลังเหตุการณ์นั้นตัวนายแมวเองก็เดินทางไปโรงพัก
แล้วก็ยอมรับผิดทุกอย่างพร้อมกับขอโทษคุณยายไปแล้ว

แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าตอนที่อยู่โรงพักน่ะ
ลูกชายของคุณยายก็มาทุบหัวกับหมวกกันน็อกด้วย
เอาหมวกกันน็อกมาทุบหัวเขาแล้วด้วยนะ
แล้วก็ยังไปโพสต์เฟซบุ๊กด่าว่าตัวเขา
แต่เขาไม่ได้ตอบโต้อะไรเพราะยอมรับว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิด
แล้วก็ไม่ควรทำร้ายผู้สูงอายุ
แล้วก็มีการยินยอมรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายจำนวน เก้าหมื่น บาทด้วย
เพราะเขามาคิดย้อนกลับมาทบทวนแล้ว
ว่าไม่ควรจะทำแบบนั้นก็ยอมรับ
พร้อมทั้งบอกว่าถ้าได้เข้าไปคุยกับยาย

อันนี้คือข้อมูลจากในแมวที่ให้ผู้สื่อข่าว

ก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รับความผิดทุกอย่างขอโทษครอบครัวคุณยาย
ส่วนทางคดีก็มอบให้ทนายความเป็นผู้ดูแล
แต่ตอนนี้ครอบครัวของผู้เสียหายเองนะครับก็ยังเกิดความกังวลใจนะ
ว่าตัวคู่กรณีอาจจะใช้ฐานะทางสังคม
และความสนิทสนมกับผู้ใหญ่ในจังหวัด

เพราะฝ่ายผู้เสียหายเป็นเพียงคนงานในวัดเท่านั้นเอง
เกรงว่าอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วยนะครับ